อันนี้มาดูหน่อยวิธีการนี้

ทำตัวแบบไม่แมนร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำตัวเป็นเจ๊จะได้ไปสนิทกับเด็กสาว

นี่มานี่ ถูกต้องแล้วพาไป ลักษณะเป็นโมเดลลิ่งเหรอ
เหมือนจะไปแคสต์งาน พาเข้าไปในโรงแรม ครับ

เจ้ที่ว่าน่ะไม่มีมีแต่ชายโฉดที่ข่มขืน
แล้วทำมาเป็นร้อยแล้วอะค่ะ
จับติดคุกออกมาอีกจับติดคุกออกมาอีก

เดี๋ยวเอา นั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่งลงไป

เคยทำแต่ผมเลิกทำมาแล้วไง แน่ใจฮะ จริงแน่ใจไหม ถ้าเอาหน้าเองออกเนี่ย
จะมีเหยื่อมาชี้ไหม ก็มีแต่ผมทำไว้เป็นพันๆลายนี่ผม เฮ้ย โอ้โห นี่บอก
เดี๋ยวน้ำแข็งเมื่อกี้ไหนบอกว่าเจ๊
ไม่เออก็นี่ไงพี่เบิร์ตลองดูถึงบอกว่าเขาอะ แอปเป็นเจ
แอปเป็นเจ๊ทีทำตัวเหมือนกับแบบเจ๊เล็กเองมาหนูสวยหุ่นดีนะเนี่ย
มามามาหาเจ้มาคือเด็กสาวก็จะไว้ใจก็จะวางใจ
แต่พอเข้าห้องแล้วพฤติกรรมเขาแบบเมื่อกี้เลยที่คุยกับเจ้าหน้าที่เห็นไหม
ดูขึงขังดูแบบเป็นผู้ชายดูแมน แล้วยอมรับด้วยนะทำมาเป็นพันรายแล้ว
ตกใจเลยอะเพราะว่าที่แรกยังบอกอยู่ว่าทำมาไม่ต่ำกว่าร้อยถูกไหม

เออ ยังมีหน้ามาพูดนะคะ นี่เป็นนาทีที่ตำรวจแบบไปจับตัวเจ๊เล็กเนี่ยเจ๊เล็กแหละ
อาจจะเรียกเจ๊บัวก็ได้แต่ถ้าเกิดชื่อจริงๆเขาเนี่ยนายสนธิชัยอยู่สุภาพ

ใช่ค่ะนี่เป็นผู้ต้องหาข่มขืนกระทำชำราวหญิงสาวค่ะก็ไปจับได้ที่ห้องพักในชุมชนตรงริมทางรถไฟแปดริ้วอะ
แล้วตอนแรกก็ปฏิเสธไงไม่ได้ก่อเหตุมาโอ้ยนั่นคดีเก่าตั้งแต่ปีห้าแปดแล้ว
แต่พอตำรวจรู้ชอบคำหนึ่งที่บอกว่าอะไรนะกฎหมายไม่ได้ให้สิทธิ์คุณโกหก
เออมันต้องอย่างนี้ นี่แหละค่ะ พอบอกว่ามีหลักฐานปั๊บสนทิชัยหรือว่าเจ๊เล็กเนี่ยเสียงอ่อนเลย
รับสารภาพว่าทำมาเมื่อกี้ได้ยินจากปากว่าอะไรนะเป็นพันครั้งแล้วเหยื่อนะพี่เบิร์ต
ข้าราชการเอ่ยผู้บริหารบริษัทแบบใหญ่ๆนักศึกษาปตีปโทมีตังค์อะแล้วเขาหว่านล้อมแป๊บเดียวเองอะสองนาที
ด้วยท่าทางของเขาทำให้เด็กสาวไว้ใจแล้วก็วางใจ
โอ้นี่ต้องฟังเลยนะลูกหลานนะ
ฟังเอาไว้ค่ะเผื่อเสาร์แบบถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์นี้ไปเดินห้างแล้วคือจะบอกว่าคือพฤติกรรมเขาเนี่ยเขาจะเลือกเหยื่อตามห้างก่อน
เลือกเหยื่อตามห้างเสร็จแล้วคัดเหยื่อก่อนต้องวัยรุ่นนะต้องหน้าตาดีต้องหุ่นดีแล้วก็พุ่งตรงไปหาเลยเนี่ย
นี่ไงนี่ไงเนี่ยลักษณะการไปเดินห้างแล้วแล้วมองหาเหยื่อ ใช่ พอมองหาเอ๊ะคนนี้โอเคอะสูงยาวอะขาสวยอะผมยาวอะมาเลย
ทีนี้ค่ะพาไปแคสที่โรงแรม แล้วก็จะสลัดคราบไม่ได้เป็นเจ้อีกแล้ว เป็นชายโฉดข่มขืนแหละ
แล้วส่วนใหญ่เขาก็ไม่กล้าไปแจ้งความเพราะว่าก็กลัวไงคะ
ทีนี้พอจับติดคุกพ้นโทษออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาปีที่แล้วใช่ไหม ยี่สิบสอง เมษาเนี่ย
ตำรวจก็ พบว่านายสนทิชัยหรือว่าเจ๊เล็กเนี่ยก่อเหตุอีกอันนี้เป็นห้างแถวๆลาดพร้าวจำได้ใช่ไหม
แล้วใช้ชื่อว่าบัวเป็นแมวมองจะหานางแบบแล้วแอคคือแบบ แอคเป็นเจ้อะ
พาไปที่รับตาขอดูสัดส่วนด้วยอ่าไหนน้องลองถอดเสื้อหรือเสื้อกล้ามซิอ่าไหนแบบเออพี่ขอดูหน่อย
แล้วพาไปห้องพักค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะต้องดูแบบสภาพแวดล้อมด้วยว่าแบบหนูอยู่ยังไง
เกิดหนูมาเป็นนางแบบของพี่เนี่ยพอไปถึงห้องปั๊บจัดการเลยค่ะ
ทีนี้ รายนั้นเขาจัดการไม่สำเร็จเหยื่อเองก็เลยมาแจ้งความแล้วพี่เบิร์ดดอมดูสิ
นี่คือเดินไป กับเหยื่อใช่ไหมเนี่ย พา เหยื่อเดินไป ใช่ไหมเนี่ย มี หลักฐาน ใช่ มีหลักฐาน

นี่อันนี้คือแปดกรกฎาที่ผ่านมาเองนะคะ
นี่เจ้าหน้าที่เขาสะกดรอยตามนะไปจับตัวได้อะ
แล้วยังปฏิเสธเสียงแข็งแบบนี้ค่ะ
เคสนี้ผมไม่ได้ทำนะ มันมีหมายจับอะที่มันมั่วๆกันอยู่ที่สนประชาชื่นในสามหมายแล้วผมไม่ได้ไปลง แล้วทีนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สู้ไปตามรูปแบบของคดีท่าน แล้วผมไม่ได้เพิ่งสู้คดีแรกนะผมนอนกับผู้หญิงประมาณหมื่นคนท่านเชื่อไหมผมสู้ คดีพวกนี้ มาตลอด นี่ไม่ใช่ ประชาชื่นนะนี่บางซื่อนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะขนาดนั้นเชียวเหรอ?

เป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วเราไม่ได้มาคุยโอ้อวดผมเป็นมนุษย์นะผมไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์ อะไรนะดอม เฮ้ย เมื่อกี้ฟังผิดหรือเปล่า?

แต่โอ้อวดในสิ่งที่คุณทำผิดไง

เราก็หาจังหวะว่าจะมีท่าทางช็อตที่แบบสำนึกไหมหรืออะไร
แต่นี่ดูเขามั่นใจนะ
พูดจาหรือแก้ต่างแบบ ฉะฉานเลยนะ อ่า เป็นเป็นแก้ต่างแบบคุยข่ม ใช่ใช่ อ่า
เจ้าหน้าที่ยังตกใจอะขุดประวัติหน่อยไหมคุณผู้ชม
ตั้งแต่ปีสามห้าถึงปีห้าสองเปลี่ยนงานมาแล้วสิบห้าที่ค่ะ
เป็นมาแบบโอ๊ยอะไรบ้างอะก่อสร้างเอ่ยขับรถขนส่งเอ่ย
โรงงานชิ้นส่วนรถยนต์เป็นรปภติดตั้งผ้าม่าน
เดี๋ยวแล้วอันไหนงานที่มันไปเฉียดวงการบันเทิง
ไม่มีไม่มีเลยจนมาปีห้าสองค่ะ
ก็มารู้จักคนในวงการบันเทิงแล้วก็ผุดไอเดียแบบนี้แหละ
หลอกข่มขืนหญิงสาวที่อยากเข้าวงการบันเทิงอะ
แหมสอบเบื้องต้นนี่ก็ภาคเศษนะเจ๊เล็ก
อ้างว่ามีกล้องวงจรปิดมาเป็นหลักต้องต้อง
กล้องวงจรปิดมาเป็นหลักฐานนะเนี่ยบอกกับเจ้าหน้าที่อย่างนี้ไหนไหนกล้องวงจรปิด
แล้วสาวที่เขามากับผมก็ยอมพร้อมใจเอง
เออ เจ้าหน้าที่ก็ไม่เชื่อหรอกค่ะ
นำตัวส่งสอนอบังซื้อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ถ้าเหยื่อที่เคยถูก
คุณคนนี้เขาทำไปแจ้งความเพิ่มนะ
ไปแสดงตนเป็นผู้เสียหายเพิ่มซะ

เวลาใครจะมาชวนเป็นดาราแล้วเชิญไปแคสไปอะไร